ลำพูนค่ะคุณผู้ชมแก๊งโจกว่า ยี่สิบ คน ครับ
ซิ่งจอยอยอจักรยานยนต์ ไล่กระทืบคนเจ็บ อืม ครับ
ทำไปทำไมอะทำไปทำไมคุณผู้ชมอยากให้ดูกล้องวงจรปิดด้วยกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าดูคลิปเนี่ยอาจจะเห็นแค่ว่ามีการทำร้ายร่างกายกัน

ต้องไปคุยกับคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ ครับ
คนที่โพสต์เนี่ยเป็นพี่ของผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นเด็กนักเรียนชั้นมสี่ซึ่งถูกทำร้ายร่างกาย
คนโพสต์เล่าบอกว่าน้องชายอยู่ม สี่ ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนสามคัน
เพื่อไปส่งเพื่อนอีกคนกลับบ้าน
พอขี่มาถึงบ้านป่าศักดิ์อำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน

มีกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณ ยี่สิบ คนขี่รถจักรยานยนต์มาไล่ทำร้าย
แล้วกลุ่มดังกล่าวคุณลักษณะคือสวมเสื้อฮู้ดปิดบังใบหน้า
เหมือนแก๊งออกไล่ล่าเพื่อทำร้ายผู้บริสุทธิ์โดยเฉพาะเลย

แล้วมีทั้งมีดทั้งท่อนไม้กระบองขวดแก้วครบมือเลยนะคะ
ทีนี้เขาเล่าต่อบอกว่ากลุ่มน้องชายเนี่ยไม่เคยรู้จักกับแก๊งนี้มาก่อน
พอกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเห็นปุ๊บ สิ่งที่ทำคือปลาขวดแก้วใส่เลย
ใส่แล้วก็พอรถเสียหลักก็รุ่มเข้ามารุมทำร้ายร่างกาย
โชคดีว่าขณะเกิดเหตุมีพลเมืองดีผ่านมาเห็นพอดี
น้องชายก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือเอาไว้ได้นะคะ

ทำให้น้องชายมีบัตรแผลเต็มตัวเลยนะ
ศีรษะแตกแผลถลอกคอศอกคอเท้าระบมไปทั้งตัวเลย
ล่าสุดตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่โรงพักบ้านทิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อยากให้ตำรวจเนี่ยติดตามวัยรุ่นกลุ่มอันทภัณฑ์กลุ่มนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดคุณดูสภาพน้องชายเขานะ
แล้วก็เตือนชาวบ้านให้ระวังด้วยนะคะว่า
อย่าออกไปยามวิการเพราะอาจจะถูกแก๊งกลุ่มนี้ทำร้ายร่างกายได้นะคะ
ตำรวจสภ.บ้านธิว่าไงตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้กลุ่มคนร้ายแล้ว
หนึ่งในผู้ก่อเหตุเหรอ เป็นอดีตหัวหน้าแก๊งซีซ่า
อายุสักประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปี เป็นแก๊งใหญ่ในจังหวัดลำพูน อืมครับ
หลังจากที่หัวหน้าแก๊งเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษออกมา
มีสมาชิกเกือบ ยี่สิบ คนตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี โอ้โห คำนำหน้ายังเป็นเด็กชายอยู่เลยค่ะ
ขณะนี้ตำรวจบอกว่าระดมกำลังพลคือออกกวาดล้าง
แล้วก็ไอ้แก๊งนี้มันออกอารวาสทำร้ายผู้บริสุทธิ์ในตัวเมือง
แล้วก็อำเภอโดยรอบเพื่อประกาศศักดา
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
และเร่งเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพิ่งออกจากคุกรวมตัวได้กันเป็นยี่สิบสามสิบคน
แล้วออกอารวาสทำร้ายผู้บริสุทธิ์แบบนี้
ตำรวจลำพูนผู้การคุณจะปล่อยแบบนี้จริงเหรอนะ ฝากตำรวจ
ฝากตำรวจเร่งปรับปรามนะเดี๋ยวจะมีคนบาดเจ็บไปมากกว่านี้นะครับ